ทุกผู้ชมครับมาดูคดีนี้ฮะท่าทางจะมีพิรุษมีจุดที่น่าสงสัยนะครับ
เมื่อคืนนี้ช่วงกลางดึกนะครับตำรวจสพศรีเทพที่เพชรชบูรณ์
ได้รับแจ้งเหตุว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งถูกทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิต
นี่ฮะศพถูกทิ้งอยู่ที่บริเวณถนนใกล้ทางแยกเข้าฟาร์มไก่แห่งหนึ่งนะฮะ
บนถนนสายหนองบัวบ้านกุฎตะแล้วตำบลนาสนุนอำเภอศรีเทพนะครับ
โอ้โหแล้วสภาพศพเนี่ยนะ ต้องบอกว่าเละอะค่ะ
ใช่ที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบเนี่ยนะครับผู้หญิงคนนี้ถูกทำร้ายด้วยของแข็งนะครับ
มีบาดแผลชะกันที่ศีรษะที่กกหูขวาหนึ่งแผลเหนือหูขวาหนึ่งแผล
กลางศีรษะอีกหนึ่งแผลข้างศีรษะซ้ายสองแผล
ศีรษะนี่แบบ โดนไปหนักเลยนะฮะแขนขวาก็หักมือซ้ายก็มีบาดแผลลักษณะเล็บหลุดนะครับ
แล้วก็มีรอยรถ เหยียบที่หน้าอกด้วย เสียชีวิตนะครับในที่เกิดเหตุนะครับ
ซึ่งในที่เกิดเหตุมีหลักฐานเป็นค้อนสีเหลืองตกอยู่หนึ่งอันนะฮะ
ภาพด้ามค้อนหัก คาดว่าคนร้ายใช้เป็นอาวุธในการทำร้ายผู้ตาย
มีโทรศัพท์มือถือตกอยู่หนึ่งเครื่องรองเท้าแตะสีฟ้าอีกหนึ่งคู่
มีขวดเบียร์นะครับมีไฟแชค แล้วก็มีที่คาดผม
นี่คือหลักฐานที่อยู่ในจุดเกิดเหตุใกล้ใกล้กับผู้ตายนี่ครับ
คือถ้าจะตีด้วยค้อนเนี่ยที่ศีรษะจนน่วมเลยเนี่ยตีจนด้ามค้อนหักอะ
โทรศัพท์มือถือนะครับเจ้าหน้าที่ตรวจสอบนะครับ ในการใช้งานของโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้นะฮะ
ตกในที่เกิดเหตุมีเบอร์โทรเข้ามาทั้งหมดสิบสองสาย
แต่ไม่มีการรับสาย ระหว่างที่เจ้าหน้าที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุอยู่
มีคนโทรเข้ามาที่โทรศัพท์เครื่องนี้ครับตำรวจก็เลยรับสายนะฮะ
โทรศัพท์ที่ตกอยู่ใกล้ผู้ตายเนี่ยปลายสายบอกว่าเขาคือสามีของผู้ตาย
นี่ฮะตอนที่เจ้าหน้าที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุอยู่แพทย์ก็มาชนะสูตร
โทรศัพท์มือถือที่ตกอยู่มีคนโทรเข้ามาแล้วบอกว่าเขาคือสามีของผู้ตาย
ผู้ตายคือนางสาวปิญชาขอบเขต อายุ สี่สิบเอ็ด ปีเป็นชาวศรีสะเกษ
นี่คือผู้ตายนะครับส่วนชายที่โทรเข้ามาแล้วบอกว่า
เป็นสามีของนางสาวปินชาเนี่ยบอกกับเจ้าหน้าที่ว่า
ช่วงค่ำเมื่อวานเนี้ยก่อนเกิดเหตุเนี่ยช่วงค่ำเนี่ย
ภรรยาโทรมาบอกผมว่าขอออกไปเที่ยวกับเพื่อนหน่อยนะ
จะไปเที่ยวกับเพื่อนที่ปรางศรีเทพในอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ
หลังจากนั้นก็พยายามโทรหาภรรยาอยู่ตลอดแต่ไม่รับสายเลย
นี่แหละโทรมาอีกครั้งนึงแล้วตำรวจก็รับสายนี่แหละครับ
นี่เจ้าหน้าที่ก็เก็บไว้เป็นข้อมูล ค่ะ
แสดงว่า ผู้หญิง ผู้ตายโทรไปขอสามีขอไปเที่ยวกับเพื่อนหน่อย
สามีไปทำงานอยู่นู่นสุราชธานี
ถ้าดูจากสภาพการถูกทำร้ายคนร้ายต้องโกรธแค้นผู้ตายเป็นอย่างมาก
เพราะลงมือทำร้ายอย่างโหดเยี่ยม
ส่วนศพผู้ตายก็ต้องรอญาติเพราะว่าเขาเป็นคนศรีสเกต

ก็ต้องรอญาติมายืนยันเพื่อความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า
เป็นนางสาวปินชาจริงนะครับแล้วก็ ต้องรอดูว่านี่คือโทรศัพท์มือถือของผู้ตายจริงหรือไม่
แต่เอาเป็นว่ามีสามีเนี่ยผู้ชายที่โทรมาบอกว่าเป็นสามีเนี่ยโทรเข้ามา
ประเด็นฆาตกรรมตั้งไว้สองประเด็นคือเรื่องส่วนตัวกับเรื่องชู้สาว
ก่อนเสียชีวิตได้โพสต์ภาพกับข้อความเอาไว้นะฮะ
ธันวาคมระบุข้อความว่าวันนี้ทาสีด้วยค่ะ
แล้วก็มีภาพคนงานกำลังทาสีเซลฟี่ตัวเองถ่ายภาพคู่กับรถกระบะสีดำ
นี่ฮะ ยี่สิบแปดธันวาคมวันต่อมา โพสต์ข้อความบอกว่ารับเหมาก่อสร้างไม่ได้กลับบ้าน

เธอเป็นคนศรีสะเกด แต่ว่ามารับเหมาก่อสร้างอยู่ที่เพชรชบูรณ์พอดี
แล้วเช็คอินระบุสถานที่อำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์
แล้วก็เป็นภาพกำลังทำงานกันอยู่ในบ้าน
ก่อนที่ยี่สิบเก้าธันวาคมค่ำเมื่อวานนี้เธอจะถูกพบเป็นศพ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุนะครับ
บริเวณถนนสายหนองบัวบ้านกุฎ ซึ่งเป็นถนนลูกรัง
เส้นทางค่อนข้างเปลี่ยวข้างทางเป็นป่าอ้อย
ยังมีคราบเลือดกองใหญ่อยู่ตรงพื้นที่แถวสามแยกนะครับ
แล้วก็ไปตรวจสอบบ้านหลังที่ผู้ตายกับสามีมารับเหมาก่อสร้าง
ห่างจากจุดที่พบศพประมาณสี่กิโลเมตร หลังนี้ครับ
นี่ฮะที่มารับเหมากันอยู่นะครับแล้วก็ได้คุยกับเจ้าของบ้าน
เจ้าของบ้านบอกว่าได้ว่าจ้างช่างคนนึงให้มารับเหมาทำราวบันได
แล้วก็ให้ผู้ตายกับสามีรับช่วงงานต่อ
ก็ทำงานมาสองวันแล้วก่อนจะเกิดเหตุถูกฆ่ากันเนี่ยนะ
ส่วนตัวไม่รู้ว่าไม่รู้จักกับผู้ตายกับสามี
ไม่ได้คุยกันด้วยแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าพักอยู่ที่ไหนอะไรยังไง
รู้แค่ว่ามารับเหมา ทำราวบันไดให้กับเขา

มารับทำอะไรทำราวบันไดทำราวบันไดกับราวกันตกเนี่ยบ้านผมเนี่ย
ราวข้างในข้างหน้าก็ราวบันไดยังไม่ทำทำยังไม่เสร็จ

ใช่เพราะผมไม่ได้คนว่าจ้างเขาโดยตรง
ผมเป็นเจ้าของบ้านแต่คนมีรับเหมาโดยตรงอีกคนนึง

ผมก็เดินเดินเอาเขาจะทำอะไรเขาก็ทำงานของเขา
เพราะว่าหน้าที่ของใครของมันพูดง่าย

ก็เลิกงานปกติก็เหมือนคนมาทำงานทั่วไปอย่างนี้แหละ
ก็มาเลิกงานเราก็ไม่ได้สนใจเพราะว่า
เลิกห้าโมงก็คุณก็กลับบ้านของใครของมัน

มันขึ้นมาเมื่อเช้าสองคน

เพราะฉะนั้นพอเจ้าของบ้านเขาบอกว่าผู้ตายกับสามีมารับช่วงต่อจากผู้รับเหมาทำราวบันไดให้กับเขาอีกทีหนึ่ง
ก็เลยต่อจิ๊กซอไปฮะไปหาช่างก่อสร้างที่รับเหมาก่อสร้างบ้านหลังเดียวกับผู้ตาย
แต่ว่าทำงานคนละส่วนกันนะครับ ชื่อว่านายอเนกเขาก็ให้ข้อมูล
นายอเนกบอกว่าเมื่อวานนี้นะ ยังเห็นผู้ตายกับสามีแล้วก็คนงานทำงานกันอยู่ตามปกติ
ทำงานจนห้าโมงเย็นเลิกงานได้ยินผู้ตายคุยกับสามีบอกว่าหิวแล้วเดี๋ยวไปกินเลี้ยงกัน
จากนั้นก็พากันขับรถออกไป จนช่วงเช้าครับ แปดโมงเช้า
สามีของผู้ตายกับลูกน้อง เข้ามาที่บ้านที่รับเหมาก่อสร้างกันนี่แหละ
แต่นางปินชาไม่ได้มาด้วย แล้วสามีของนางปินชากับลูกน้องก็ขับรถออกไปบอกว่าจะไปซื้อของ

ก็คือผมนอนอยู่นี่เลยไงเพราะผมทำอู่อยู่ทั้งคืนก็ไม่มีใครเข้ามาอีกเลย
คือเขาออกไปตั้งแต่ห้าโมงแล้วก็คือหายเงียบไปเลยจนยันตอนเช้า
นี่แหละก็คือหายเงียบไปจนตอนนี้แหละครับ
มากี่คนมาสองครับผู้ชายไม่มีครับผู้หญิงไม่มีมีผู้ชายมาสองคน
แต่ปกติเขาจะมาด้วยกันปกติเมื่อวานนี้เขาทำงานก็มาด้วยกัน
ผู้หญิงทามาทาสีทาอะไรด้วยกันนี่แหละครับเก็บงานด้วยกัน

นี่เห็นไหมถ้าฟังจากคนที่เขาทำงานก่อสร้างบ้านหลังเดียวกันเนี่ย
แต่ว่ารับงานคนละส่วนเนี่ยมันเริ่มแปลกแล้วนะ

เพราะว่าหลังจากพบศพของนางสาวปินชาเมื่อคืนนี้
สามีของนางสาวปินชาโทรเข้ามาที่เบอร์มือถือ
ตำรวจรับบอกว่าโอ้โหผมไป รับจ้างขนส่งของรับจ้างอยู่ที่สุราธานี
แต่ว่าคนงานยังบอกว่าก็ยังเห็นกันอยู่เมื่อเย็น
โมงเย็นเพิ่งออกไปด้วยกันสามีกับผู้ตายเนี่ยนี่ฮะ
แล้วล่าสุดนะฮะตำรวจเรียกพยานสองคน มาสอบปากคำบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุเขานั่งดื่มเหล้ากับผู้ตายกับสามีนะ
เมื่อคืนนี้ฮะ เนี่ยฮะสองคนนี้
ตำรวจสพศรีเทพเรียกมาสอบปากคำ

แล้วผู้ตายกับสามีก็ทะเลาะกันมีปากเสียงกัน
ก่อนที่ฝ่ายสามีจะบอกว่าเดี๋ยวพาเมียไปส่งบ้านก่อนแล้วกัน
แล้วก็ออกกันไปสองคน หลังจากนั้น
สามีของผู้ตายก็กลับมากินเหล้าต่อ แต่มาคนเดียว เห็นไหม อ้าว
ไหนว่าอยู่สุราช ถูกต้องเนี่ยครับ
พันธุ์ตำรวจเอกเดชาวุฒิพุทธิมาภูมิกับการสพศรีเทพ
บอกว่าจากการสอบปากคำพยานแวดล้อมนะฮะเท่ากับว่าตอนนี้
เดี๋ยวต้องไปตามตัวสามีของผู้ตายมาสอบปากคำว่าตกลงแล้ว
ยังไงกันแน่ ผู้ที่เขารับเหมาก่อสร้างบ้านหลังเดียวกัน อืม
ก็บอกว่าห้าโมงเย็นยังเห็นคุณออกไปกับภรรยาอยู่ อ่า ค่ะ
เพื่อนที่นั่งกินเหล้าด้วยกันก็บอกก็ยังกินเหล้ากันจนค่ำอะ นั่นน่ะสิ
อ่าเนี่ยฮะแล้วก็ออกไปกับภรรยาเพราะว่าทะเลาะกัน
แล้วบอกจะพาเมียไปส่งบ้านก่อนเนี่ยครับส่วนลูกพี่ลูกน้องของผู้ตายบอกว่า
ผู้ตายอยู่กินกับสามีมาได้สองปีนะแล้วก็มักจะทะเลาะกันเป็นประจำเวลาเมาเหล้า
สองเดือนก่อนผู้ตายขายที่ดินให้กับแม่ ของนายประพฤติแจ่มแจ้งที่เป็นลูกพี่ลูกน้อง
จำนวนห้าไร่ ได้เงินไปสี่แสนบาทนี่โฉนดที่ดิน
ได้เงินมาสี่แสนบาทจากการขายที่ดินห้าไร่ให้กับแม่ของลูกพี่ลูกน้องนะครับ
เงินมาก็เอามาลงทุนรับเหมาก่อสร้างเอามาซื้อรถกระบะเพื่อวิ่งรับงาน
ล่าสุดก็คือนี่แหละมารับเหมา ทำบันไดบ้านที่บ้านที่อำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์
รู้ข่าวอีกทีก็คือถูกทำร้ายเสียชีวิต ได้ยินข่าวมาว่าทะเลาะกัน เวลาแบบ เวลาดื่มอะไรประมาณนี้ครับ
ใช่มีทะเลาะกัน แต่ไม่ไม่รู้ถึงว่าทะเลาะกันขนาดไหนนะครับ
รู้ว่าเขาเหมือนกับว่าเหมือนกับว่าเอาที่ไปขาย
ขายที่ก็คือขายให้กับแม่ของผมเอง
ก็ได้เงินมาก้อนหนึ่งเพื่อจะคิดว่าน่าจะมาลงทุนธุรกิจกับแฟนคนนี้ครับ

ใช่มีแท็กซี่แล้วก็มีออกรถ พลิกอัพ ครับแล้วก็น่าจะมานี่ด้วย
รับเหมาใช่ครับล่าสุดก็คือเห็นที่พี่สาวโพสต์ก็คือ น่าจะมาวันที่ยี่สิบแปดนะครับ
ที่บอกว่ามา เป็นโพสต์สุดท้ายครับ ที่ว่ามาอยู่ที่อำเภอศรีเทพนะครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้สามีของผู้ตายเนี่ย ถ้าคุณบริสุทธิ์ใจ
คุณไปรับงานส่งของอยู่ที่สุราชธานี นะคุณไม่ได้ทำอะไรภรรยาเลยเนี่ย จริงจริง
คุณต้องรีบมาพบตำรวจ ใช่ค่ะแสดงความบริสุทธิ์ใจก่อน
อย่าให้ตำรวจเจอตัวคุณก่อนนะ อ่าครับ